มาดูเหตุการณ์ที่สุราธานีกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเขาได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ปรากฏว่ามีตำรวจสามนายมาจับเขาค่ะ

ตำรวจสามลายนี้ก็เลยงัดการ์ดออกมาบอกว่า
เอาเงินมาห้าล้านแลกกับการไม่ดำเนินคดี
ชาวบ้านก็ไม่พอใจนะคะถึงขั้นล้อมรถตำรวจกันเลยทีเดียวค่ะ
เนี่ยค่ะชาวบ้านกว่าสองร้อยคนนะคะที่มาล้อมรถยนต์แล้วก็ด่าทอตำรวจ
เป็นตำรวจสังกัดกองบังคับการสืบสวนสอบสวนภูธรภาคแปด สามนายด้วยกัน

เพราะว่ามีการทุบกระจกรถกันจนแตกเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมชนบ้านสำโรงในอำเภอกาญจนดิต
ตำรวจภูทรกาญจนดิตเขาได้รับแจ้งมานะคะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้น
จากที่นายอรุชาบินมูซาวัยสี่สิบหกปีชาวประมงพื้นบ้าน
ตักลูกหอยแครงที่ปากแม่น้ำตาปี
แล้วอยู่ตำรวจสามนายเนี่ยก็โผล่มาจับเขา
ใช้ปืนจี้บังคับแล้วยึดเอาลูกหอยแครงยี่สิบสามกระสอบ
น้ำหนักเจ็ดร้อยกิโลกรัมมูลค่าประมาณห้าแสนบาทไป
โดยบอกว่านายอนุชาเนี่ยทำผิดกฎหมาย
นายอนุชาก็ชี้แจงบอกว่าผมได้รับอนุญาตให้จับลูกหอยแครงได้โดยวิธีธรรมชาตินะ
ตำรวจสามนายก็ยังไม่จบแค่นั้นบอกว่าเอาเงินมาห้าล้าน
กับการไม่ดำเนินคดีเขาก็เลยไม่ยอมกัน อืม
ปัตตานีไปเลย ไอ้เรื่องมาขอเงินห้าล้านนั้นไม่ติดใจ ไอ้ขอให้ย้ายอย่าง ไม่ติดใจความ ให้ย้ายอย่างเดียวมานะมันมาก็ทางนี้หนีขึ้นรถหนี มันพวกหนีแล้วถอยรถชนประชาชน ถอยรถชนชนชนคนผู้หญิงแล้วก็ชนคนผู้ชาย พันตำรวจเอกทักษิณสิริโภคพัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์
ก็บอกนะคะว่านำชายทั้งสามคนมาตรวจสอบแล้ว
ปรากฏพบว่าเป็นตำรวจในสังกัดจริงๆนะคะ
สังกัดกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคแปดค่ะ
ซึ่งตำรวจสามนายก็บอกว่าเขาไปจับกลุ่มการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการประมง

หลังเกิดเหตุยังไม่มีชาวบ้านคนไหนไปแจ้งความนะคะ
ทางสนเอ่อทางสพก็เลยต้องมีการปล่อยตัวตำรวจสามนายนี้มาก่อน
แต่ว่าพลตำรวจโทจิรวัตรทิพย์จันทร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ย
ได้สั่งให้ตำรวจสามนายนี้ไปช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจภูธรภาคแปดแล้วนะคะ
และมีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ซึ่งถ้าหากว่าพบว่าผิดจริงก็จะมีการดำเนินคดีทั้งอาญาแล้วก็ทำโทษทางวินัยค่ะ